ไฟไหม้บ้านครั้งนี้ไม่แน่ใจว่าคนที่ก่อเหตุจะเป็นคนรักเก่าของแฟนที่เธอคบอยู่ในปัจจุบันหรือเปล่านะฮะ
กลัวว่าจะเป็นไฟแค้นที่จากในใจเนี่ยกลายเป็นว่ามอดไหม้ห้องนอนของเธอสภาพความเสียหายเบื้องต้น โอ้โห
นี่คือเตียงนอนนะฮะ แล้วมีภาพวงจรปิดด้วยไปดูเหตุการณ์กันครับ
คุณมิ้นคุณผู้ชมดูนะครับเนี่ยฮะช่วงกลางดึกสงัดจากวันที่ แปด กุมภาข้ามเข้าสู่วันที่ เก้า กุมภา ได้ยินเสียงเหมือนกับระเบิดเมื่อกี้นี้ ค่ะ ตุ้ม
ในบ้านนะครับให้โฟกัสมองเข้าไปในบ้านจะเห็นว่ามันมีเหมือนกับแสงไฟอ่ะฮะเดี๋ยวมันมืดเดี๋ยวมันสว่างมันวาบอยู่แบบนี้ครับบ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอชายาจังหวัดสุราธานีครับตี๒๐นาทีเข้าสู่วันที่๙กุมภาพันธ์ครับเหมือนจะมีแสงอะไรอยู่ในบ้านนะค่ะแล้วก็มีเสียงเหมือนกับระเบ
สักพักหนึ่งมีคนเปิดประตูออกมาจากในบ้าน มาแล้วครับก็คาดว่านี่คือคนก่อเหตุ ลักษณะท่าทางเหมือนเป็นผู้หญิงฮะใส่กางเกงขายาวแขนซ้ายถือถุงผ้าเอาไว้แล้วก็เดินออกจากจุดนี้ไป โชคดีว่าวันนั้นเจ้าของบ้านไม่ได้อยู่ภายในบ้านหลังนี้นะครับ ค่ะ เธอมารู้อีกทีในช่วงสายอีกวันหนึ่งแล้วครับเพื่อนบ้านโทรบอก เธอรู้ปั๊บก็เลยแจ้งตำรวจปุ๊บครับตำรวจสภ.ไชยาและพิสูจน์หลักฐานมาตรวจสอบ
ไปดูความเสียหายกันหน่อยครับ ภาพจากกล้องต่างๆที่รวบรวมได้พาเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านโดยเฉพาะในห้องนอน นี่ครับคุณมิ้นคุณผู้ชมดูสิฮะเตียงนอนไปหมดเลยอะแล้วในห้องนอนของเธอจะมีโต๊ะเครื่องแป้งมีแอร์มีพัดลมต่างๆเนี่ยฮะ ไม่เสียหายวอดวายไปหมดเลย แม้แต่ประตูทางเข้าประตูทางเข้าห้องนอนก็มี
หายหมดเลยนะครับ มีร่องรอยงัดประตูบ้าน แต่ไม่มีการรื้อค้นของภายในบ้านครับ เหมือนกับตั้งใจมาเพื่อจะเผาอย่างเดียวเลยนะครับ แล้วก็เลือกเผาเฉพาะห้องนอนด้วย ก่อนที่เธอจะเดินมาถึงห้องนอนเห็นไหมครับ ย้อนกลับไปอีกสักครั้งหนึ่ง ห้องข้างนอกที่เป็นห้องนั่งเล่น จุดรับแขกไม่เสียหายเห็นไหมฮะ ทุกอย่างปกติมีแค่ในห้องนอน สองห้องครับ คุณออยเจ้าของบ้านอายุ สามสิบเก้า เธอบอกว่า ไม่รู้เหมือนกันว่าใครเป็นคนทำนะแต่

เดียวกันหรือไม่อย่างไรอยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมตำรวจบอกว่าเดี๋ยวคงจะเชิญตัวคนที่ต้องสงสัยคนที่คาดว่าอาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องมาสอบปากคำว่าทั้งหมดนั้นมีส่วนรู้เห็นด้วยหรือไม่อ้าวเดี๋ยวรอพิสูจน์ความบริสุทธิ์และตรวจสอบว่าใครเป็นคนทำ คุณผู้ชมครับเราลองฟังดูนะฮะ มันจะมีวงจรปิดบางส่วนนะคะที่โดนกดลง แต่ก็จะมีบางส่วนที่เราสามารถเห็นผู้ต้องสงสัยได้ เพราะว่าเขาจะเดินออกมาทางประตู ค่ะ ค่ะ
ลักษณะที่เห็นคาดว่าจะเป็นผู้หญิงค่ะลักษณะท้วม
ยังไงก็ รบกวนทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งตามหาผู้ต้องสงสัยเพื่อมาดำเนินคดีให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ
เพราะว่าหากวันนั้นไม่ไหม้แค่สองห้องนี้และไหม้ทั้งทั้งหลังความสูญเสียมันจะเยอะกว่านี้
หรือหากวันนั้นไหม้เยอะกว่านี้มันจะลามไปที่บ้านหลังอื่นความเสียหายจะเยอะกว่านี้มากค่ะ
ตำรวจลงพื้นที่ตรวจสอบนะครับไล่เช็ควงจรปิดครับ
อย่างที่บอกว่ามันจะมีภาพผู้หญิงต้องสงสัยอยู่นะครับแล้วก็มีหลายมุมด้วย
จะใช่คนเดียวกันหรือไม่อยู่ระหว่างการเรียกตัวมาให้ข้อมูลนะครับ
เดี๋ยวมีความคืบหน้าหรือมีคำชี้แจงจะรายงานให้ทราบต่อไปในเรื่องนี้นะครับ